ไปหาอะไรอร่อยทานดีกว่า
ของดีของกินเนี่ยนะครับต้องพาไปที่นี่เลย
ไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย
จิ้มนมจิ้มนมนี่ไอติมเหรอ ขนมปังเหรออ๋อนี่มาแบบเป็นภูเขา เป็นขนมปัง
ปังอันนี้เป็นเหมือนบิงซูภูเขาไฟ

ร้านนี้เนี่ยเปิดมาเนี่ยนะฮะ
บอกว่าเป็นร้านแรกร้านเดียวในจังหวัดเลยเลยนะ
ที่ได้รับความนิยมมากขนาดนี้
แล้วก็ยอดขายปังมาก
เด็กผู้ใหญ่ทานได้ทานดี
ชอบ สาวก็ชอบ
คุณชนะฟังไว้นะ จ้ะ
คือก่อนทานต้องทำยังไง
ถ่ายรูป เออดิมัวแต่ถ่ายรูป

เขาบอกว่าในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยนะฮะ

หลายคนตัดสินใจจะไปเที่ยวเลยในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้
ไปแวะร้านนี้สิร้านใส่นม
เพื่อนซีสายหวาน
ร้านเขาเปิดนะครับตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงห้าทุ่มเลย
ไม่มีวันหยุดไปได้ทุกวัน
แล้วถ้าใครกลัวไปไม่ถูกหรือจะโทรไปจองก่อนหรือจะสั่งก่อนอะไรยังไง
จัดไปกับร้านใส่นมที่จังหวัดเลย
ไปเลยน่ากินทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม